คุณผู้ชมคะมาถึงเรื่องนี้สักที

ผวากันเลยทีเดียวมา เนี่ยนะ

ผู้หญิง นั่งปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำแล้วมันเป็นห้องน้ำสาธารณะ โอ้
แล้วคุณลองคิดดูว่าถ้ามันมีมือโผล่มาแบบนี้

มีอยู่ค่ะ เสร็จยังคะ

ด้วยนะ

แบบห้องน้ำวะ ขอบคุณค่ะ คุณ เฮ้ย

งานนี้ เจอไหม
พี่ไม่มีขันเหรอ

ใช้ขันจะเอามือวักน้ำก็
อะไรอยู่งั้นก็ลองควานดูละ

บังเอิญห้องข้างปลดทุกข์เหมือน

ถาม มืออะไรวะเนี่ยพี่พี่หา
ขันเหรอ แล้วเขาก็เลย

มีขันไหมคะขอ

หญิงต้องช่วยกัน เอองาน

เนี่ยเออนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

คลิปนี้คนดูเป็นล้าน

คือสิ้นหวังแบบสุดๆ หรือบาง

บอกว่านี่แหละสังคมแห่ง

ขันเธอขันฉันมันก็
ขันเดียวกัน แต่เคยนะเข้าไป

คู่ ใช้ด้วยกันยาว ยาว

เอาเป็นว่ามีขันถ้า

ก็ต้องสละถุงเท้า ฮะ